มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่สุราชธานีนะฮะ
ผู้ที่เป็นสามีนะเป็นพ่อของลูกเนี่ยใช้มีดจี้คอเมียตัวเอง
จับลูกขังเอาไว้ในห้อง คือไม่ต้องสืบว่าจากอะไรนะฮะ
คือคลุ้มคลั่งไปหมดนะครับไปดูนะฮะตอนที่ตำรวจไประงับ

คือสุดท้ายกว่าจะจับตัวได้นี่นะฮะ
บอกล่าสุดเนี่ยตรวจสารเสพติด
พบว่าสารเสพติดในร่างกายนี่มีนะฮะ
คนก่อเหตุนี่ชื่อนายอุทัยอายุสี่สิบสองปี
เขาบอกเขาเสพยาบ้าด้วยดื่มเหล้าขาวด้วย

ใช้มีดจี้คอเมียตัวเอง
อยู่ในห้องแล้วมีลูกอีกสามคนนะเด็กทั้งนั้น
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมเขาก็ไม่ยอมปล่อยออกมา
มีจังหวะหนึ่งตำรวจเนี่ยพยายามจะใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่นะฮะ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะนี่ ยิงไปแต่ มันไม่เป็นผลมันไม่เข้าเป้า
มันต้องยิงแบบได้สองดอกติดกันอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วสุดท้ายนายอุทัยก็เอาตัวเมียเนี่ยมาบังเอาไว้
จับเมียตัวเองมาบังตัวเองเอาไว้ตำรวจจึงตัดสินใจพังประตูบ้านแล้วฮะ
พังประตูห้องเข้าไป เพื่อไปช่วยเด็กๆสามคนก่อนลูกๆของเขา
แล้วก็ช่วยเด็กออกมาได้ ขณะเดียวกันนะครับ
นายอุทัยยังจับเมียนี่เห็นไหมฮะเสื้อสีเขียวเนี่ย
เอามีดจี้คอแล้วก็เอามากันตัวเองเอาไว้
เป็นเกราะกำบังของตัวเอง มีดเล่มเบอร์เลอร์เลยในมือ
แต่เมียก็บอกอย่ายิงเขาอย่ายิงเขา อย่ายิงสามีอะค่ะ ใช่
ก็ยังเป็นห่วงอยู่ นี่นะฮะ นายอุทัยเนี่ยขู่ว่าจะฆ่าเมียนะฮะ นี่
มีดนะครับ แล้วบอกให้ตำรวจ ไปหาทะเบียนสมรสมา
อยู่ดีเขาอยากจะเห็นทะเบียนสมรส
ตำรวจก็ต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้านี่เอากระดาษมา
แล้วเขียนข้อความลงไปในกระดาษ
เป็นข้อความเพื่อให้นายอุทัยเนี่ยสบายใจ
ข้อความรับรองว่านายอุทัยกับภรรยา จะอยู่ไปด้วยกันตลอดไป
ลักษณะคล้ายเป็นทะเบียนสมรส
นายอุทัยได้มาเขาก็บังคับให้เมียเนี่ยอ่านให้เขาฟังแล้วก็เซ็นด้วย
จังหวะที่นายอุทัยเริ่มผ่อนคลายนะฮะ
ตำรวจอาศัยจังหวะตรงนี้นี่แหละเข้าไปชาร์จตัว
หลังจากเห็นข้อความที่ที่ตำรวจเขียนให้ เริ่ม
แล้วเริ่มผ่อนคลายแล้วเห็นไหม
ก็เลยเข้าไปชาร์จตัวนะครับ
บ้านพักอยู่ที่ตำบลเวียงสะอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราชธานีนะครับ

หลังจากนั้นก็ต้องคุมตัวไปโรงพักเพื่อนำไปสงบสติอารมณ์
พบว่าปัสสาวะสีม่วงนะฮะเสพยาเสพติดนะครับ
เขาบอกเขาเสพยาบ้าแล้วก็ดื่มเหล้าขาวไปด้วย
ก็เลยเกิดอาการคุ้มคลั่งขึ้นมานะฮะ
ภรรยาของนายอุทัยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับความหึงหวงอะไรทั้งสิ้น
น่าจะเกิดจากความเครียดสะสมของสามี
ก่อนหน้านี้สามีไม่เคยทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว

ถ้ามีก็คือทำลายข้าวของที่ห้อง ทะเลาะเบาะแว้งอันนี้มีบ้าง
ส่วนจากนี้ไปจะเอายังไงกันดีเนี่ยภรรยาบอกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอคิดดูก่อน
ภรรยาบอกถ้าจะดำเนินคดีก็เอาเรื่องยาเสพติดกันแล้วกัน
แต่เรื่องทำร้ายร่างกายคมครูจับอะไรพวกนี้เธอบอกเธอไม่ติดใจ
แต่เธอก็บอกว่าก็มีพฤติกรรมอยู่บ้างก่อนหน้านี้
ไม่รุนแรงถึงขั้นโอ้ยจับเป็นตัวประกันจะทำร้ายอะไร
แต่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าก็เสพยาเสพติด

ใช่ไงทุกครั้งคือปล่อยไม่ได้นะ

คุณผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เป็นห้องเช่านะฮะห้องแถวชั้นเดียว

เมื่อคืนตำรวจช่วยออกมาได้ก่อน ส่วนแม่ไปทำงานนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าปกตินายอุทัยคนก่อเหตุก็จะอยู่ในพื้นที่
ที่บ้านตัวเองที่อำเภอพระแสง ส่วนเมียกับลูกสามคนมาเช่าห้องอยู่ตรงนี้ได้ หกเจ็ด เดือนนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งเห็นนายอุทัยมาอยู่กับลูกกับเมียที่ห้องได้สามวัน
น่าจะดื่มเหล้านะแล้วก็เสพยานี่แหละก่อนจะก่อเหตุนะฮะปมเหตุชาวบ้านบอกก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับ
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงนายอุทัยเนี่ยทะเลาะกับเมีย
แล้วก็ทำลายข้าวของทำลายตู้เย็นในบ้านเนี่ยจนพังเสียหายมาแล้ว ค่ะ
สพเวียงสะบอกว่าทางฝั่งภรรยานายอุทัยไม่ติดใจดำเนินคดีเรื่องการทำร้ายร่างกายกับสามีนะครับ
แต่ก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องของการเสพยาเสพติดนะฮะ
ตอนนี้แจ้งข้อหาเรื่องเสพยาเสพติดไปแล้วนะครับพรุ่งนี้จะนำตัวส่งฟ้องศาลต่อไป
แต่ก็ไม่อะไรนะคะสงสารเด็กสงสารลูกถ้าภรรยาตัดสินใจยังไงก็ต้องนึกถึงลูกด้วยนะคือมันต้องแก้ปัญหา